ภาพหวานเจี๊ยบวันนี้
กอดเอวกันระหว่างสองบิ๊กตำรวจ

รองพบตรแล้วก็พบตรคนที่สิบสี่ค่ะ

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผบตร.
แล้วก็พลตรวจเอกสุรเชษฐหักพานรองพบตร.
ถ่ายรูปคู่กันโอบเอวกันด้วย
สถานที่คือห้องทำงานที่กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดเมืองทองธานีค่ะ
โดยบิ๊กโจ๊กเนี่ยขอติดต่อพบบิ๊กต่อเป็นการส่วนตัว
เพื่อจะแสดงความยินดีที่ได้รับตำแหน่งพบตร.

พัฒนาขับเคลื่อนการทำงานของตำรวจ
ให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธา

เห็นว่านั่งกินข้าวร่วมกันคุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้ค่ะ
เราก็ได้เจอพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะคะที่พิธีอำลา

พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ยืนยันบอกว่าบิ๊กโจ๊กมาแสดงความยินดีจริง
แล้วก็ไม่ได้เคยมีเรื่องบาดหมางกันเลย
ความสัมพันธ์เนี่ยไม่ได้ดีธรรมดานะคะ
แต่ดีแบบสุดไปเลย โอ้โห สุดๆผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะ
จริงแล้วมันมันไม่ได้เป็นแบบที่คนคนคิดเดี๋ยวให้รอโปรดเกล้าก่อนระวังลูก นะ แต่ว่าพี่หมอเป็นสายมูนี่คือ โทษนะครับ ไม่ได้สายมูหรอก
ก็มีพิธีอำลาตำแหน่งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์
มีการยืนรับความเคารพจากกองเกียรติยศที่บริเวณหน้าอาคารหนึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ก่อนที่พลตำรวจเอกดำรง

เคารพพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าแล้วก็ขึ้นไปที่ห้องประชุม
ศรียานนท์ร่วมพิธีกล่าวอำลาผู้ใต้บังคับบัญชา นี่นะคะ จากนั้นพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็เดินออกจากห้องประ
ชุมศรียานนท์ไปขึ้นรถที่จอดอยู่หน้าอาคารหนึ่งค่ะ ตลอดเส้นทางก็มีบรรดาข้าราชการตำรวจตั้ง
แถวมอบดอกกุหลาบให้ตลอดทาง มีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์เดินมาส่งถึงที่รถ แล้วก็ก้มหัวไหว้ปิดประตูรถให้ด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวสังเกตนะคะว่าในงานสำคัญวันนี้
ไม่เห็นพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรธ
แล้วก็พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรทั้งสองท่าน
เห็นว่าพลตำรวจเอกรอยติดภารกิจ
ส่วนพลตำรวจเอกสุรเชษหรือว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย
ตามข่าวก็คือยื่นขอลาพักผ่อนสามวันจำได้ใช่ไหมคะ

ปกติแล้วเนี่ยพิธีอำลาผบตรปกติจะมีการส่งมอบตำแหน่ง

ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ยังไม่ได้มีการส่งมอบธงนะคะ
เพราะว่าว่าที่ผบตรคนใหม่ยังไม่ได้รับการโปรดเกล้า
ซึ่งถ้าหากว่าเป็นอดีตกตชเนี่ยจะมีการคัดสรรชื่อผบต
ช่วงเดือนสิงหาคมแล้วกลางเดือนกันยายน
ก็จะมีพระราชองค์การโปรดเกล้าค่ะ
แต่ว่ากรณีนี้มันมีการเลื่อนประชุมหลายครั้งไงคะ
ก็เลยยังไม่ได้มีการโปรดกล้าวมาค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์พอร่วมพิธีอำลาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์เสร็จแล้ว

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ขยายผลจับกลุ่มยาเสพติด
จากเมื่อคืนได้เพิ่มเติมก็ลงพื้นที่ด้วยตัวเอง

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางมาด้วยนะคะ
ด้านคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ

ก็มีการออกมา พูดถึงกรณีผบตรนะคะว่า
ถึงจะยังพูดชื่อไม่ได้เพราะยังไม่มีการโปรดเกล้า
แต่ก็มีการพูดคุยถกประเด็นกันอย่างกว้างขวางแล้ว
ในฐานะประธานกตรก็ยืนยันว่าไม่ได้รู้แก่อำนาจ

ถึงได้เสนอชื่อบุคคลนี้ขึ้นดำรงตำแหน่งผบตร.
ก็มั่นใจเหมือนกันว่าตัวผมเองในการเสนอชื่อ

แต่เอาจริงก็กังวลเหมือนกันแหละที่ถูกร้องเรียน
ผมเองผมก็ไม่ได้รู้ด้วยอำนาจผมก็ฟังแล้วว่า เอ่อ
เคราะห์ดูอย่างถี่ถ้วนถึงเสนอชื่อชื่อนั้นไป
ก็มั่นใจครับว่ามีความบริสุทธิ์ใจในการแต่งตั้งครับ

นะครับถ้าเกิดเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องลบ
ทุกคนคนเราก็เป็นมนุษย์เราก็ต้องเราเราก็ต้องมีความควรเป็นธรรมดา
ครับแต่ว่ายืนยันครับจะทำทำด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ วันนี้บิ๊กโจ๊กก็ ลานะฮะอย่างที่ทราบกันนะครับ ค่ะสามวัน
ถนนวิภาวดีเป็นศูนย์บัญชาการของทางรองพบตรบิ๊กโจ๊กนะฮะ

นี่คุณระพีชำนาญเรือนะถ้ายังจำได้นะฮะ

แล้วก็คุณอ้อจากมูลนิธิวินวินด้วย
มาช่วยเหลือประสานงานเหยื่อสายนายครับ
ก็มารอให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กเมื่อช่วงสายนะครับ

สุดท้ายก็เลยมีการนำดอกไม้ ฝากไว้กับทาง ตัวแทนของตำรวจนะฮะ

พูดถึงห้องที่มีการถ่ายรูปคู่กับบิ๊กโจ๊กหลายคนบอก

คือภาพด้านหลังนี่แบบว่ามีพระพุทธรูปมีอะไรเต็มไปหมดเลย
คืออย่างที่รู้กันว่าบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะคะ

เพราะว่าเป็นคนสายธรรมะชอบทำบุญมากเลย

วันนี้นักข่าวก็ถามเมื่อเช้าอะ
ที่ว่าถามเรื่องไปทานข้าวภาพจริงแล้วท่านก็ยังไม่ไปกินข้าวกันจริงอะไรเนี่ย

คือบอกโอ้โหนี่ห้องพระหรือห้องทำงานกันแน่
คืออะถ้าไล่ไล่ไปดูเอาเท่าที่เราเห็นเนาะ
ไล่จากด้านซ้ายแล้วกันนะคะ
ด้านซ้ายของรูปเนี่ยจะเป็นพระบรมรูปหล่อ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
มาก็เป็นพระศิวะขี่เสือค่ะ
เหมือนแสดงให้เห็นถึงความมีอำนาจบารมีกำจัดศัตรู

พระพุทธรูปปางประธานพร

พระพุทธเมตตา หมวกพระนเรศวร มีพระขัน คร่าวๆแล้วกันนะคะตรงนี้ ส่วนอีกห้องนึงค่ะคาดว่าน่าจะเป็นห้องทำงานของบิ๊กต่อ คาดว่าน่าจะเป็นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ นี่ค่ะบิ๊กต่อนิ
บาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณ
ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมาที่ห้องทำงาน เราก็เลยได้เห็นพระที่ท่านบูชาไว้ในห้องทำงานอีกแล้วนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายอีกเช่นเดียวกัน มีรูปปั้นพญายมราช
รูปปั้นครุฑ ทงกระถิ่น มีจราเข้ พระพุทธรูปปางสมาธิ
มีรูปปั้นเทพเจ้ากวนอู รูปปั้นพระนเรศวรหลังน้ำทักษิโนทก
ห้องทำงานไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะคะ
อืมไม่ซ้ำกันเลยจริงจริง
ยังมีภาพบิ๊กต่อเดินทางเข้าไปร่วมงานพิธีมหาพุทธาภิเษก
ห้าของวัดแสงแก้วโพธิญาณร่วมทำบุญในวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาด้วย
รูปก็จะเห็นภาพพระครูบาอริยชาติอริยจิตโต
กำลังทำพิธีลงหน้าทองให้กับบิ๊กต่อ

ส่วนพรุ่งนี้บิ๊กต่อมีกำหนดการเดินทางไปที่พักสงฆ์ถ้ำแก้วภาวนา

เป็นประธานฝ่ายคาราวาสในพิธีบวงสวงเบิกเนธหลวงพ่อสุขใจ
คือด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่แปลกแล้วค่ะ
ที่บิ๊กต่อจะได้ฉายาว่ามือปราบสายบุญหรือโรโบคอปสายบุญ

อยู่ทุกที่จริงจริง ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวได้ลง
สงฆ์ถ้ำแก้วภาวนาที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เป็นสถานที่ที่บิ๊กต่อนะฮะจะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้นะ
ครับทางท่านจ้าวาดวัดนะฮะพระครูตะนะฮะพระครูประหลัด
สมานชุติมุนโต ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้มีผู้ใต้บังคับบัญชา
บิ๊กต่อได้ชวนมาทำบุญที่วัดนี้ซึ่งเป็นการเดินทาง
ทำบุญตามปกติไม่มีอะไรเป็นพิเศษโดยบิ๊กต่อเดินทาง
ทำบุญที่วัดนี้สองครั้งแล้วนะครับและหากมีงานบุญที่
นี่เมื่อไหร่บิ๊กต่อก็จะมาร่วมงานหรือว่าไปที่ไหนก็
แล้วแต่นะครับ วันพรุ่งนี้วันเสาร์สามสิบกันยายนนะครับที่
วัดจะมีกำหนดในการเริ่มพิธีบวงสวงเบิกเนธหลวงพ่อสุข
ใจในเวลาเก้านาฬิกาสิบเก้านาที จากนั้นจะมีพิธีสวดพุทธาภิเษกตอน
นาฬิกาสิบเก้านาที และ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะเป็นพิธีถวายภัตตาหาร